คือประเด็นนี้อย่างที่รู้กันว่าผ่านมาพักใหญ่แล้ว
แต่เชื่อว่าทั้งมิกทั้งโบรวมไปถึงกองเชียร์คู่นี้
แต่เมื่อวานนี้ค่ะหนุ่มมิคเขามาเจอกับพี่สื่อมวลชนในงานอีเวนต์
ไหนก็ได้เจอกันครั้งแรกหลังจากโควิดกันแล้วนะคะ
เปิดใจหน่อยแล้วกันมิกอยากฟังจากปากเจ้าตัวเหลือเกินค่ะ
คือข่าวลือที่หลายคนตั้งคำถามคุณผู้ชมว่าจริงไหม
ตอนเลิกรากันเนี่ยมิกนี่แหละที่เป็นฝ่ายบอกเลิกสาวโบ
แล้วไม่ได้บอกแค่ครั้งเดียวนะคุณผู้ชมบอกเลิกมาแล้วห้าครั้ง
ซึ่งมิ๊กเขาเองก็ยอมรับตรงเลยค่ะว่าใช่
แล้วก็อธิบายด้วยว่าไอ้ที่บอกเลิกกันห้าครั้งนี้นะคะ
จริงคือการพยายามปรับจูนมุมมองนิสัยหลายอย่างเข้าหากันแล้ว
แต่ในทุกครั้งมันแย่ลงค่ะ
จนสุดท้ายทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันจริง

บอกว่าเป็นเพราะว่ามีคนอื่นหรือเปล่า
มือที่สามมันเข้ามาแทรกหรือเปล่า

มันเป็นแค่ปัญหาของคนสองคน
แต่คงจะมานั่งเล่าบอกสาเหตุหรือว่ารายละเอียดลึกไม่ได้
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าตัวเองก็เสียใจไม่ต่างจากอีกฝ่ายเลย
แล้วก็เชื่อว่าเราทั้งสองคนนี้นะคะต้องให้เวลาซึ่งกันและกัน
เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของน้องมิ๊กกันหน่อยค่ะ
อย่างที่ออกมาว่าแบบโอเคผมพูดห้าครั้ง
ครั้งแรกผมก็พยายามครั้งที่สองผมก็พยายาม
ครั้งที่สาม สี่ ห้ามันถึงต้องเป็นห้าครั้ง
แต่ว่าในเมื่อเราพยายามแล้วมันไม่ดีขึ้น
หรือว่ามีแนวโน้มไปในทางที่มันแย่ลงด้วย
หลายคนผมผมไม่ทราบนะครับแต่สำหรับผมผมค่อนข้างเหนื่อย

มันคือเหตุผลในการคุยกันมากกว่าที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้
มันก็อยู่ที่การตัดสินใจของกันและกันของทั้งสองคน
ว่าแบบโอเคเราจะแบบถ้าเราหยุดแค่นี้แล้วมันอาจจะแบบความเป็นเพื่อน
ความเป็นพี่น้องกันมันก็ยังแบบมันยังดีอยู่มันรักมันยังรักกันอยู่อะไรอย่างนี้
ผมบอกว่าผมมองในมุมนี้มันก็จะดี
ความรู้สึกดีในสถานะอื่นในสเตตัสอื่น
คุณผู้ชมนะคะด้วยความว่าพี่แจ๊คเนี่ย
เป็นนักข่าวบันเทิงที่ค่อนข้างสนิทกับน้องโบเมลดา
เรื่องราวแบบนี้โดนบอกเลิกมาห้าครั้ง
ถามกันหลังบ้านเลยแต่ออกหน้าไมค์นะ
น้องโบมากระซิบเล่าพี่แจ๊คบ้างไหมห้าครั้งที่โดนบอกเลิกเนี่ย
คำที่คุณมิคทองระยะให้สัมภาษณ์เนี่ยค่ะ
บอกว่าเหนื่อยเนี่ยคำนี้จริงเพราะว่าโบก็เล่าให้ฟังว่ามันเหนื่อยจริงค่ะ
คือพี่เขาบอกว่าเหนื่อยนะคะแล้วก็ห้าครั้งจริงเลย
ตั้งแต่ที่ครั้งแรกที่โบเล่าให้ฟังนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทั้งคู่ก็พยายามปรับจูนกันอยู่

ไม่ใช่แต่ว่าเราอย่างหนึ่งที่เราเห็นคือ

แต่ก็พยายามที่จะประคับประคองความรักครั้งนี้

ไปตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ
ลองมาจับตาดูความรักครั้งใหม่ของทั้งคู่ดีกว่านะคะ